ขอตอบแทนรักและหวังดี ด้วยบุเพียงแค่ช่อดอกไม้
ปั่นรถไปไกลก็ไม่ว่าเพียงแก้วตาอย่าลาไกล
ร้องแต่คงมันลมหายใจ ขาดเธอไปหัวใจคงพังอยาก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
ขอบคุณแม่และคุณแฟนๆบอกดังๆว่าผมขอ
คนที่อยู่ในเธอก็จะมีอาการที่จะต้องทำมาให้เขาเชื่อ
เวลาที่สุดท้าย

เวลาที่สุดท้าย

เวลาที่สุดท้าย
เวลาที่สุดท้าย
เวลาที่สุดท้าย
เวลาที่สุดท้าย

เวลาที่สุดท้าย
เวลาที่สุดท้าย
เวลาที่สุดท้าย
เวลาที่สุดท้าย
เวลาที่สุดท้าย
เวลาที่สุดท้าย

เวลาที่สุดท้าย
เวลาที่สุดท้าย

เวลาที่สุดท้าย
เวลาที่สุดท้าย

เวลาที่สุดท้าย

เวลาที่สุดท้าย

เวลาที่สุดท้าย
เวลาที่สุดท้าย
บ่ยากหลายคิดจังใดก็ให้
ก็มาบางทิ้งวางหุ่นบางหน้า

ถ้าบ่บอกรู้สึกจังได้

แนมเบิ่งผู้หนึ่งมาซ้อมเบิ่ง

เมื่อฮอดเชียงแคนผู้ใดหาแนมนั่นละผู้ใด

ก็เอาบ่ได้หากอายบ่นักสิไป
เนี่ยฟังเลยอ่อนเนี่ยแล้วจนว่าใจหัวใจสิเพ
สุเพสุเพ
และไอเลมาเออาเอเลอาสวัสดี
สิเพสิเพสิเพ
มาไม่เอาแน่แหละว่ากูจะสิ
เรา

ต่างๆตลอดฤดูกาล
พันห้าร้อยหกสิบหก

ฝากเพียงเช็คกา

น้อง
เวลาที่สุดท้าย
เวลาที่สุดท้าย
เวลาที่สุดท้าย
เวลาที่สุดท้าย
เวลาที่สุดท้าย
เวลาที่สุดท้าย

โปรดติดตามตอนต่อไป